เช้าวันนี้ก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศ
วันนี้ครับเราจะมาเติมเต็มความสวยงามเติมเต็มความเย็นกับภาพเกล็ดหิมะ
แต่ว่าเกรดหิมะในเช้าวันนี้ค่อนข้างจะแปลกหูแปลกตาสักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าเป็นเกล็ดหิมะที่เกิดขึ้นบนฟองสบู่

ภาพที่เห็นจะสวยงามแค่ไหนเกิดขึ้นอย่างไรไปชมกันครับ
สำหรับภาพฟองสบู่เกล็ดหิมะที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณขนาดนี้
เป็นภาพคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่
โดยนายปาโปซาลัสก้านะครับซึ่งเป็นช่างภาพชาวโปแลนด์
เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาอัดคลิปวิดีโอคลิปนี้ขึ้น
เพราะต้องการที่จะบอกให้ลูกสาวของเขาได้เห็นถึงความหนาวเหน็บ
แล้วก็ความสวยงามของหิมะนะครับ
โดยเขาได้เปรียบเลยว่าหิมะที่เกิดขึ้นมันมีความสวยงามมาก
เมื่อเห็นภาพเขาก็เลยทำการถ่ายภาพฟองสบู่ที่เป็นหิมะเกิดขึ้นแบบนี้
โดยเขาถ่ายภาพฟองสบู่นี้ท่ามกลางอุณหภูมิที่หนาวเหน็บติดลบ สิบห้า องศาเซลเซียส

ฟองสบู่นั้นค่อยแข็งเป็นเกล็ดหิมะเป็นแฉกสวยงามแปลกตาให้กับพวกเราได้ชมกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้น
ในเมืองไทยของเราก็มีแม่คันนิ้งมีเหมือยขาบ
ให้เราได้ไปชมความสวยงามในฤดูหนาวแบบนี้

ทำให้เกิดความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาดูจากระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวีกันนะครับ

นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวณขณะนี้
สังเกตว่าตอนนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ยังคงมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเป็นทางยาว
เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตกอย่าง
ขออภัยนะครับเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกอย่างต่อเนื่อง
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จากประเทศจีนครับ
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ภาคอีสานรวมไปถึงบริเวณทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แน่นอนครับช่วงแรกของการแผลลงมาของมวลอากาศเย็นนั้น
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ในบางจุดบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่มีความชื้นสูง
ประกอบกับเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ก็จะถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่จะเหนียวนำให้อาจมีโอกาสเกิดฝนได้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะเย็นลงนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณอุณหภูมิในเช้าวันนี้

เพราะว่าเช้าวันนี้นั้นจะสังเกตว่า
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
ยังคงมีพื้นที่สีเขียวนะครับ
มีพื้นที่สีน้ำเงินนิดปกคลุมแถวบริเวณจังหวัดเลยหนองคาย

พบว่าพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้น

องศาเซลเซียตแถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศร

คำนวณนะครับว่าในเช้าวันพรุ่งนี้เรายังคงได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอยู่

สังเกตว่าพื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่มีอากาศเย็น
อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียตนั้น
ยังคงปกคลุมเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
นี่คือความหนาวเย็นที่เราจะได้สัมผัสกัน

กันบ้างอย่างที่บอกไปนะครับว่าจากปัจจัยต่างตอนนี้
ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้ครับ
ยังคงหอบเอาความชื้นพัดเข้ามา
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
แต่เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่มานะครับ
จึงดันให้ความชื้นเหล่านี้นั้นออกสู่ทะเลมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นความชื้นที่จะมาก่อตัวกลายเป็นฝนในบริเวณตอนกลางของประเทศ
ก็จะค่อยลดลงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เช้าวันนี้ยังเห็นฝนไม่มากนักนะครับ
มีประปายอยู่บ้างในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนั้นก็จะหายไปตกแบบมาไวไปไวเท่านั้น
พรุ่งนี้มีลุ้นอีกทีนึงนะครับว่าอาจจะเกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือได้ดังนั้น
พรุ่งนี้ใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ในวันนี้นั้นยังคงมีหลายพื้นที่เลยทีเดียว

โดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ติดกับทะเลอาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
วันนี้จากการคาดการณ์ครับสูงสุดจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
เกิดฝนวันนี้เพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
หลังจากนี้โอกาสการเกิดฝนมีเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับ

ที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราตลอดทั้งวันครับ
จากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านแอปพลิเคชันมายไทยรัฐครับ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป